อีกเรื่องหนึ่งอยากเรียกสติเหมือนกันค่ะ

เขาบอกว่าเป็นชาวเมียนมาสองกลุ่มที่เมืองปากน้ำ

ยกพวกตีกันกลางถนนเลยค่ะ

บาดเจ็บสาหัสกันไปหนึ่งคนค่ะ

มีคลิปจากกล้องวงจรปิดให้ได้ดูกันด้วย

แต่เนี่ยคุณเห็นประกายไฟที่มีดาบมันกระแทกกับพื้นไหม

คุณดิฉันนึกว่าอยู่ในภาพยนตร์สยองขวัญ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีหนึ่งวันที่สิบพฤศจิกายนนะคะ
กลุ่มคนร้ายประมาณ สามสี่ คนที่เป็นชาวเมียนมา

หนึ่งในนั้นกระโดดเตะเหยื่อจนล้มแล้วกระหน่ำฟันด้วยมีด

จากนั้นอีกคนนึงวิ่งมาถือมีด
หน่ำแทงซ้ำด้วยกันไกลจนเหยื่อฟุบจมกองเลือด
เหตุการณ์เกิดขึ้นปากซอยสุขสวรรค์สี่สิบเจ็ดทับ๑
ที่ถนนสุขสวัสดิ์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ

ทุกคนไม่กล้าทำอะไรได้แต่ยืนตะลึงด้วยความตกใจอะค่ะ
ตำรวจสพพระประแดงเนี่ยรีบเข้ามา
ประสานเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเลย

นอนร้องคลวนคลางอย่างเจ็บปวดเลยค่ะ

ร่างกายเนี่ยนะถูกฟันด้วยอาวุธมีดเต็มทั่วร่างไปหมดเลย

รีบหามส่งโรงพยาบาลกันเป็นการด่วน
คุณดูอาวุธเขาก็แล้วกันครับ
พกแบบนี้มาได้ยังไงมีดาบด้วย

จับได้เลยค่ะทั้งสี่คนเป็นชาวเมียนมาร์ทั้งหมด
ไม่มีเอกสารหนังสือเดินทางด้วย
อาวุธที่ยึดได้มีกันไกลมีมีดสามเล่ม

เบื้องต้นทั้งสี่คนเนี่ยนะคะทราบชื่อแล้วคือนายวียังเทคอายุยี่สิบปีนายจอเละ นายอายุสิบแปดปีนายอเยแตอายุยี่สิบปีแล้วก็นายโซเวนนองอายุสิบเก้าปีค่ะ ครับ
ทั้งหมดยอมรับสารภาพแต่โดยดีว่าก่อเหตุจริงยังวัยรุ่นอยู่เลยเนี่ยดูสิ
นายเวียงแท็กบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องกันมาแล้วด้วยนะกับคนนี้
ไปมีเรื่องกันแถวลาดพร้าวก่อนพวกเขาเนี่ยถูกฝ่ายคนที่เขาไล่แทงไปนั่นน่ะ
มามาทำร้ายก่อนจนกระทั่งเขาย้ายมาทำงานอยู่แถวพระประแดง
แล้วไอ้ฝ่ายผู้บาดเจ็บที่โดนเขาฟันกันเนี่ยนะก็ทำงานอยู่แถวพระสมุทรเจดี
มาเจอกันในงานประจำปีลอยกระทงวัดครุในดักรอเลยจ้ะ
รองานเลิกพอเดินออกมาปุ๊บฟันปั๊บเลยอะ
คนเจ็บเนี่ยเขามีเพื่อนใหม่คนนะแต่เพื่อนหนีไปได้ค่ะ
ก็เลยโดนคนนี้โดนกระหน่ำทั้งฟันทั้งแทงเละอยู่คนเดียวเลย
เบื้องต้นโดนแจ้งข้อกล่าวหาหลบหนีเข้าเมืองและร่วมกันพยายามฆ่า
รวมถึงข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
ตอนนี้ก็ถูกนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว